ยังอบอวนอยู่กับบรรยากาศฉลองปีใหม่กัน
อยากจะซื้อแล้วก็ตั้งใจจะไม่ซื้อเสือป่าด้วยจะซื้อออนไลน์ เป็นเครื่องกดน้ำอัดลมอัด เลิศเลิศ
โนมัติ ปล่อยภาพมา โอเค หน้าตาเป็นยังไงมาดูกัน
นุ้ยลูกสาวเธอต้องชอบ

กดจนหมดอะ กดแบบล้างมืออะ

บนแบบบนโหลอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วก็คว่ำ คว่ำลงไปบนเออ
แล้วก็กดกินได้เลยเลิศ

ซื้อมาแล้วเราก็ไปจัดที่บ้านกัน
ตั้งแต่เราจัดรายการเนี่ยเราอยากจะซื้อกี่อย่าง

ถ้าเราแช่นะให้น้ำอารมณ์เป็นวุ้นนิดเป็นวุ้นนิด
ใช่น้ำอัดลมเหรอพูดมา น้ำอัดลมเป็นวุ้นนิดๆ

เหรอ แอลกอฮอล์ เออ แช่แล้วก็กด นั่นแหละแก้ฮอนไม่ ดื่ม
เพราะว่าอะไรเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันเกิดขึ้นมาจากว่า

ถ้าเกิดเปิดทิ้งไว้มันก็จะไม่ซ่าไงพี่
แต่อันนี้อยู่ทั้งคืนซ่า

ปะปะปะปะปะปะ
เอาละค่ะเฮียฮ้อขอค่าลิขสิทธิ์ห้าหมื่นบาท

เฮียคะสามีก็เคยอยู่ในค่ายนั้น
ก็แค่ร้องนิดหน่อยเออเฮียนี่

อ้าวนางโทรมา ราคาดีสองร้อยกว่าบาท

แต่ในใจมีไก่ทอดเข้ามาเป็นผู้ชิงรางวัลแล้วนะ
สาบานเลยทุกงานต้องมีไก่ทอด

บางงานอร่อยบางงานเป็นหนังสติ๊ก

นี่พี่พี่มากินคริสต์มาสโรงเรียนหนูไหม
เออของหนู มีอะไรบ้าง ของหนูมี อะไรบ้าง มี ไก่ทอด มีไก่ทอดพิซซ่า
อะไรอีก ไก่ทอด สุกี้

คือเย็นตะโฟเนี่ยหลายคนก็บอกเออกินบ่อยแล้ว
นุ้ยนิสัยมาพูดถึงเมนูมา
เมนู list ของแต่ละปาร์ตี้นะคะเผื่อใครยังไม่มีไอเดียนะคะ
ไอเดียแรกยำทุกงานต้องมียำ
แล้วก็ใส่หอมใหญ่เยอะมาก
วางไว้สองร้อยแล้วช่วยเอาหอมใหญ่
เอาเอาเอาค่าหอมใหญ่ไปซื้อกุ้งกับหมูสับเพิ่มได้ปะ
สำคัญบางทีอะช่วยล้างขึ้นช่ายถึงโคนหน่อยได้ป่ะ
แกไปให้คนในครอบครัวแกยำมาป่ะ
บางงานแกเข้าใจไหม นุ้ยเคยเห็นอะดินยังติดขึ้นช่ายอยู่เลยอะ
นุ้ยนุ้ยเข้าใจไหมบางงานน่ะเขาเป็นสเกลแบบแบบบุฟเฟ่

บุฟเฟ่เวลาเขายำเขายำในหม้อเลยนะ
แกมีนี่หมายถึงดินใช่ไหม

ดินไม่น่ากลัวเท่าเวลาเขาเทผงชุรส
คือตักหนึ่งช้อน แกขณะที่เขาเทเนี่ยฉันเตรียมน้ำไว้แปดลิตรเลยเลย
เนาะแต่ปากินยำวุ้นเส้นของหนูนี่นะคะ
ป้ากินน้ำจนต้องสวนปัสสาวะออกมาลูก

มันอยู่ที่ว่างบของเรามันมีมากน้อยแค่ไหน
เอาจริงถูกไหมล่ะบางงานยำอร่อยมาก
กุ้งตัวใหญ่ หมูสับมากมายค่ะคร่ำเออดี
แล้วแต่เราบรีฟ และงบของเรา แล้วแต่เราทำ
อีกอันนึงมาแล้วพี่ เมนูพี่อะ

ต้องมีจริง ๆ บางทีก็คือเป็นน่องน่องน่องปีกบน
น้องปีกบนน้องเล็กอะน้องเล็ก
น้องเล็ก อะ เขาเรียกว่าปีก น่องปีกบน

ปีกไก่บนปีกไก่ล่างอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละมันมีปีกบนคืออันนี้
เขาชิงน้ำหนาวไหมวังน้ำเขียวแกบ้านใครวะ
ไม่ใช่อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์มีงานข้าวหลามทุกปี
ปีที่แล้วก้องห้วยไร่ไปร้องเพลง แล้วปีนี้แล้วปีนี้
ปีนี้ยังไม่รู้ว่ามีใครทับ ซ้อนเข้ามา แล้วก้องห้วยไร่ปีที่แล้วเป็นไง
ไม่ได้นอนเลยไง อะไรพี่ก้องห้วยไร่น่าจะร้องเพลงเดียวมั้ง
ใส่ว่าจิบอทีมกันอะ ใช่ไงเขาร้องอยู่ที่อำเภอ
แต่พี่กางเต็นท์อยู่ในที่ลุงเอคือเข้าใจไหมอำเภอมันเล็กมากแล้วเงียบมากไง
ใครทำอะไรได้ยินหมด งานข้าวหลามแบ๊บ้าบ้าบ้าใครแอบมาพี่ได้ยินหมด
แต่สนุกที่ชอบ โอเค โอเค ต่อมาถ้าเป็นการตั้งวงต้องมีส้มตำ
ทำไมน้ำลายจะสอขึ้นมา ส้มตำก็มีใช่ ตำไทยก็ถั่วเยอะหน่อย โอ้ยพี่
ตำปูปลาร้าก็แต่บางงานเขาไม่ได้ตำใส่ถาดไว้เลย
เขาตำครกต่อครก อยากได้แบบ ไหน ดีอันนั้นดี ทำตำครกต่อครก
เพราะว่าไม่งั้นมันเซ็งพี่ อืม นี่ไง ใช่ใช่ใช่ อ้ามาถึงเมนูนี้
ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆลูกชิ้น มีทั้งปิ้งทั้งทอดเห็นไหม
มีไส้กรอกเห็นไหม กิน ไส้กรอกสีชมพูตอนเด็กๆเคยกินป่ะ
ไส้กรอกสีชมพูสี shocking pink เลยอะ มันน่ากลัวมากเลยอะ
แต่เรากินดี ใช่ แต่กินดีมากกินหอมมาก
ไส้กรอกนมเขาเรียกไส้กรอกนมเหรอทำไมอะมันมีส่วนผสมของนมเหรอ?
ใช่เพราะไม่มีหมูเลยไง ไม่ใช่ อ๋อไม่เหมือนหัวนม
เป็นไส้กรอกนมก็คือสีมันเหมือนนมเย็นนะลูก อ๋อมันชมพูมากเลย แล้วถ้า
ไปถามว่านี่ใส่หมูหรือไก่ คนขายก็จะเออเออแป้งกับสีชมพูไง
แล้วก็กลิ่นแล้วก็กลิ่น แล้วก็กลิ่นเอ๊ะจะกินได้มาถามอีก อ้าว

โอเคนะคะ เอาล่ะ ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า
เออ ที่ไหนที่เขาประดับไฟสวยๆ ไปถ่าย รูปอัพอินสตาแกรมกัน อืม